แต่คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุประทึกนี้ก่อน

แต่เกี่ยวกับสารเคมีรั่วไหล
เพราะว่าเกิดสารเคมีรั่วไหล

คุณดูสิมันเป็นควันฉุยออกมาแบบนี้นะ

ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ
กู้สารเคมีวัตถุอันตราย
ของสถานีดับเพลิงและกู้ภัยลาดยาว

ทาวน์ฮาวส์สองชั้นภายในซอยเฉลิมพระเกียรติ

แขวงหนองบอนเขตประเวทกรุงเทพ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
แล้วก็ประสานจากตำรวจสนประเวท
ว่าบ้านหลังนี้มีสารเคมีรั่วไหล

มีถังสารเคมีจำนวนห้าถัง

แล้วก็เห็นควันแบบเมื่อกี้ฮะควันมันสีเหลืองครับ

มีสามถังที่เกิดการลั่วไหล

เข้มข้นของสารเคมีของกรดไนติกนี้นะครับ

แล้วก็ถ่ายเทกรดที่รั่วไหล

แล้วก็เก็บกรดไนตริกอีกสองถังที่ไม่มีการลั่วไหล

ประเวทมาเคลื่อนย้ายไปไว้ในที่ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ครอบครองกรดไนตริกนี้
ว่ามีปริมาณเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่นะครับ
สามารถกัดกร่อนวัตถุจำพวกโลหะแทบทุกชนิด

ซึ่งบริษัททำการขออนุญาตไว้อย่างถูกต้อง
แต่ว่าตำรวจก็จะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปคุณ
เพราะว่าเป็นบ้านบริเวณติดกันแบบนี้
คนเห็นเขาก็กลัวอันตรายจะเกิดขึ้นนะ